ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคน
ในคู่กัดสะบัดข่าว

ออกจากบ้านคุณมูหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมูนะมูสามอย่าง
ถ้าไม่มูนี่ออกมาไม่ได้เลย ผมอย่างผม เนี่ย มูมูอะไรบ้างคะ
หมูกรอบหมูกระทะหมูผัดพริกแกงแฮ่ไม่ใช่คนละหมู
มูแบบนี้มันก็อิ่มอะเนาะเออ คุณถูกใจเหรอคะ แต่ว่า
คุณมูได้อย่างเขาไหม ผมไม่ค่อยมูผมมุดอย่างเดียว โอ้โหตายแล้ว
ทุกวันนะคุณผู้ชมฮะเรื่องราวข่าวสารของเราวันนี้มันเยอะแยะมากมาย
ตามต่อครับพ่อค้ากัญชาถูกเตะเสยคางเขาคาดกันว่าถูกลวงมาทำร้าย
พบหนุ่มคลั่งกลางถนนโวยวายไล่ทุบรถไปทั่วใครจะจัดการต้องติดตาม
รำวงสุดนัวหนุ่มพลาดตกเวทีสุดท้ายซัดกันยับส่วนสาเหตุมาจากอะไรต้องติดตาม
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว กลับมาในเบรกนี้นะครับยังส่งข้อความ
พูดคุยกันได้บ่ายอย่างนี้อยากได้ข้อความ
ไลน์จากคุณผู้ชมจะได้เป็นกำลังใจ วันนี้วันอังคารที่ห้ากรกฎาคมมันก็ต้นเดือนต้นสัปดาห์ด้วยนะบางคนอาจจะรู้สึกว่าไปเที่ยวมาสุดสัปดาห์ยังไม่เฟรชเลยเออทำยังไงดีอะส่ง

นี่สิงไปแล้วนะ ครับโอ้โหนี่

มันตั้งแต่ไกลๆเลยนะคุณชนะฮะดูสิฮะโอ้โหโอ้โห ดูสายตาเขาเอาล่ะคุณสามีก็อ่าเล่น ดูดู
อย่างสบายใจอะคุณ ภรรยาก็มาเลยก็ดูอะไรอะคะขอดูหน่อยสิคะ แม่โอ้โหถ้าใกล้มาขนาดนี้เสียงหายใจนี่ผมก็ได้ยินแล้วนะ โอ้โฮเออ เนาะ แสดงว่าพ่อหนุ่มคนนี้ตั้งใจดูมือถือมาก ฟึดฟัดฟึดฟัดเลยแหละ ใช่คืออันนี้เรามาเตือนภัยกันว่าเนี่ยคุณภรรยาเนี่ยเป็นได้ทั้งนักสืบและ
เป็นได้ทั้งภรรยาที่แสนดีนะ อันนี้ก็ต้องระวังนะ เวลาที่ภรรยา ค่ะ
เข้ามาใกล้กันนี้ อยากดูนักเหรอเป็นผมนะผมยื่นเลย เอาไปเลยปลดล็อกให้ด้วย ดูเลย ผู้ชายที่กล้ายื่นมือถือให้กับภรรยาหรือ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมกล้าให้อะ

ผู้ชายที่ ลบลบข้อมูลไปแล้ว โอ้ยแสด
ว่า ข้อมูลอะไรที่เป็นหลัก

ให้เปิดหน้ากากในที่สาธารณะได้แล้ว

แต่ละวันมันก็น้อยลงน้อยลงนะ
ครับ ครับ

คนที่ไหนครับเนี่ย คนหน่อยลงหน่อยลง แต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมฮะคุณชิสาคุณอย่าเพิ่งหัวเราะผม
เรื่องของเรื่องเนี่ยก็ต้องฝากเตือนกันด้วยเพราะอะไรตัวเลขนะบางทีมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้เป็นตัวเลขที่แท้จริงหรือเปล่า
มันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันอาจจะมีตัวเลขที่ยอดติดเชื้อเป็นหมื่นเพราะฉะนั้นเรื่องของกาดเนี่ยอย่าเพิ่งตกกันนะครับ
เรื่องนี้ต้องมาพูดกันเพราะว่าอะไรกรมควบคุมโรคเขาส่งสัญญาณมาคุณผู้ชมฮะ
ล่าสุดนะฮะนายแพทย์จักรรัฐพิทยาวงศ์อานนท์นะฮะผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค
ได้ออกมาแถลงการสถานการณ์โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ในไทยแล้วก็ต่างประเทศ
รวมถึงได้ดูค่าเฉลี่ยแล้วก็คาดการณ์ไว้คร่าวๆไว้ว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า อาจจะกลับมาพีคอีกครั้ง
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะบอกเลยว่าอย่างไรก็ตามแล้วกาดอย่าตกนะคุณผู้ชม
ถ้าหากว่าไปในที่ที่มีคนหนาแน่นอยู่กันเยอะเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยเอาไว้เลยล้างมือให้สะอาดเหมือนเดิม
รวมถึงถ้ามีโอกาสไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น บางคนไปฉีดเข็มห้าแล้ว ก็ไปตามที่เขากำหนดให้ได้เลย ฉีดเลย
ส่วนสายพันธุ์ไหนจะมาอันนี้คือเราก็ไม่รู้สำคัญคือเราเนี่ยป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ
สำคัญนะกาดอย่าเพิ่งตกในตอนนี้นะ
อย่าเพิ่งประมาทเพราะถ้าป่วยมาแล้วมันก็ลำบากอะถูกไหมคะเสียเงินเสียเวลาด้วยนะคะ
นอกจากเรื่องของโควิดที่ต้องระวังเรื่องของกัญชาอาจจะเป็นปัญหาก็ได้
คืออย่างนี้คุณผู้ชมโด่งดังมากกับกรณีหนุ่มอายุยี่สิบสองปีคนนี้
ถูกผู้ชายนิรนามคนหนึ่งเนี่ยนะคะล่อซื้อกัญชา
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บกลับถูกทำร้าย
เขาเลยมองว่าไม่แน่ไม่ดีแล้วอาการแบบนี้ไม่น่าจะใช่แล้ว

แต่เหตุการณ์เป็นยังไงไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
โอ้โหต่อยกันอย่างนี้ค่ะตุบตับตุบตับเลยอะ
รู้จักไม่รู้จักไม่รู้แต่เตะสลบเลยอะ ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยค่ะถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก
แล้วมันเกิดขึ้นช่วงสี่โมงเย็นวันที่สามกรกฎาคม
บริเวณถนนกรปภึกตรงข้ามศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ครับ

เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อกลางเดือนมิถุนายน
แล้วก็เหมือนเคยมีปัญหากันมาก่อนครั้งหนึ่ง

ครับจนกระทั่งไม่กี่วันก่อนครับ
ก่อนวันเกิดเหตุนะฮะมีคนทักมาขอซื้ออีก
ตนเองเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นลูกค้าทั่วไปหรือเปล่าที่เออมาอุดหนุนน่ะ
แต่ว่าเนี่ยฮะก็ประกอบกับนี่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับคนนี้ด้วยนะ
แต่พอมาส่งของให้เนี่ยเอ้ากลับถูกทำร้ายแบบนี้ฮะ
นี่คือแชทที่เหมือนกับว่าทักมาเพื่อจะขอซื้อกัญชาถูกไหม

แล้วก็ออกมาตามนัดหมายก็คือส่งโลเคชั่นพอมาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย
เออ ถูก ทำร้าย โดน ทำร้าย ร่างกายอย่างเงี้ย
ผู้บาดเจ็บยังบอกอีกว่าหลังเกิดเหตุคู่กรณีไม่จบนะ
ส่งข้อความนี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนอกเหนือจากข้อความนี้นะ

เหมือนเป็นข้อความประมาณว่าส่งมาหาเรื่องอีก
ที่โดนไปน่ะมันยังน้อยไปอืม
ไม่ขออ่านแล้วกันเท่าที่เห็นก็นั่นแหละครับ
เหมือนกับว่าก็ไม่ได้สำนึกในสิ่งที่ทำลงไปนะ

แล้วยังไงต่อรู้ไหมคนเจ็บเขายืนยันจะขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ตอนนี้เขายังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะมีบาดแผลบริเวณใบหูทั้งสองด้านเลยค่ะ
ใบหน้าและลำคอ
ค่ะแพทย์ก็นำตัวไปเอ็กซาเรย์นะเดี๋ยวรอผลตรวจอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะ
วันนี้แหละโดยเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ยอมเรื่องนี้ยอมไม่ได้
และเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อไปหาฝั่งคู่กรณีผ่านทาง เฟซบุ๊ก

ปรากฏว่าปิดไปแล้วอะค่ะคุยไม่ได้ติดต่อไม่ได้
เรื่องต้นทางตำรวจก็อยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนี่แหละ

ตกลงแล้วเนี่ยต้นสายปลายเหตุมายังไง

แล้วก็รับผิดกันไปตามพฤติการแล้วกัน
เรื่องของคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ

ก็อย่าทำร้ายร่างกายกันเลยจะดีกว่านะครับผม
คุณผู้ชมครับไปดูที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างครับ
มีชายคนหนึ่งครับโอ้โหคลั่งโวยวายอยู่กลางถนน
จนเกือบถูกรถชนครับ
บ้าเลย

นี่มันกลางคืนตีหนึ่งแล้วเนอะ ไม่ถึงเส้นนี้

โหไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้นนะฮะนี่ถ้า
เขารถเข้ามาเร็วนี่ชนได้เลยนะฮะคือมันเป็นช่วงเวลาดึกด้วยเน

นี่ครับอันนี้คือพลเมืองดีครับ
เขาถ่ายคลิปชายคุ้มคลั่งไว้ได้ครับ
คือถอดเสื้อเดินโวยวายครับ
แล้วก็พยายามใช้ไม้หรือว่าเหล็กเนี่ย
ฟาดรถที่วิ่งผ่านไปมาด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นประมาณตีสองของวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
บนถนนมิตรภาพช่วงหน้าวัดไผ่
ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
งานนี้ครับโอ้โหพลเมืองดีก็เจอนะฮะ
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจแต่เห็นบอกว่าตำรวจเนี่ย
กว่าจะมาเนี่ยโอ้โหใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับพลเมืองดี
ที่เป็นคนถ่ายคลิปและโพสต์เรื่องนี้ค่ะ
ก็คือนายปรัฐพลนวลจันทร์นะคะ
เขาบอกว่าขับรถผ่านมาเจอเหตุการณ์ช่วงตีสอง
ก็เลยจอดรถลงมาถ่ายคลิปค่ะ
เพราะกลัวว่ารถราที่สัญจรไปมาเนี่ย

จากนั้นก็รีบโทรศัพท์แจ้งคุณตำรวจ
แต่แม้คุณตำรวจก็มาเกือบชั่วโมงอะค่ะ
ถึงจะค่อยมาจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ไป ครับด้านพันตำรวจเอกธนารัตน์มีทองหลางครับผู้กำกับสภ.ท่าพระจังหวัดขอนแก่นเขาก็บอกว่าผู้แจ้งเนี่ย
จุดเกิดเหตุไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ก็เลยทำให้ตำรวจเสียเวลาไปนานพอสมควร
โดยชายผู้ก่อเหตุนะครับมีอาการเมาเหล้าอย่างหนักเลยครับ

ก็ได้เอาเข้าไปในห้องขังครับไว้ประมาณหนึ่งคืน
เพื่อให้ส่างเมาก่อนนะฮะแล้วก็ดำเนินคดี
ในข้อหาเมาสุราอารวาส
แล้วก็ตามญาติมาจ่ายค่าปรับ
พร้อมทั้งรับตัวกลับบ้านไปแล้วครับ
เรื่องนี้ก็มีอุทาหรณ์หลายเรื่องนะคุณชนะ
เมาแล้วอารวาสไปก่อเหตุสร้างความวุ่นวาย
ส่วนคุณตำรวจเขาก็พยายามรีบมาแหละ
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะทราบพิกัดที่ไม่ชัดเจนไง
เขาเลยบอกว่าต้องใช้เวลาในการตระเวนหา
ก็ต้องฝากคนใกล้ชิดคอยดูแลหน่อยแล้วกันเนาะ
มาเรื่องนี้กันบ้างครับเขาบอกว่าโอ้โห
รำกันนัวเลย ไม่ได้รำอย่างนี้นี่นี่นี่นี่นี่รำกันนัวต่อยกันนัวเลยครับ รำอย่างนี้เหรอคะ
โอ้โห้ยมันนัวอย่างที่ผมบอกไปแล้ว
โอ้โห้ย
มันนัวอย่างที่ผมบอกไปแล้ว
ตอนแรกก็โอเคขึ้นไปบนเวทีสักสองสามคนก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
แต่เหมือนกับว่ามีคนหนึ่งจะเอ้ยไปข้างล่างเถอะไป

โอเคขอโทษไม่ต้องขอโทษเลยลงมา
หักลวงกันไปโอ้โหเป็นพลวนเลย เท่านั้นแหละครับ
ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับเหตุมันมาจากสุรา
กันไม่พอใจก็เลยผลักฝั่งนั้นเหมือนกับลงไปเลย
คนที่ตกลงไปเขาเข้าใจว่าเขาถูกผลักหรือเปล่า
คิดว่าอย่างนั้นก็เลยมีเรื่องครับนั่นน่ะสิ

พอมีเรื่องแบบนี้ดนตรีก็ไม่ได้เล่น

เตือนกันแล้วกันคุณผู้ชมว่าสุราเนี่ยมันก็ดื่มได้แหละพอหอมปากหอมคอให้คึกคักสนุกสนานแต่ ถ้าดื่มมากไปเสียสติมันก็จะเกิด ใช่
เป็นเรื่องราวแบบนี้โดยเฉพาะเกิดเป็นอุบัติเหตุหรือว่าทำร้ายร่างกายกันนะคะ
เป็นไปได้บนเวทีอย่าขึ้นไปเลย
ให้แต่สาวเขาขึ้นไปก็พอแล้ว
ขึ้นไปมีแต่ล่วงลงมาจะเจ็บ
นะอยู่ข้างล่างคอยมองคอยสนุกก็ได้
เป็นจุดที่ดีที่สุดแล้ว
อย่าขึ้นไปมันจะไปสร้างความวุ่นวายให้กับนักร้อง

แล้วก็เมาก็นั่งสงบดีกว่าด้วย
ดี นี่ฮะคุณชนะเป็นไง ค่ะ

ก้าวต่อไป เฮ้ยโอ้โหเจ็บเลย ล่วงเลย

คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย

งัดโรงเรียนครับไปทำกับข้าวเรียบร้อย
เสร็จแล้วเขียนหัวใจไว้บนกระดานด้วยครับ
นี่ครับโอ้โหเป็นไงตะมุตะมิไหมฮะ

ไม่รู้ว่าเขาเซ็นอะไรนะฮะคุณชนะดูสิฮะ

นี่ครับนี่คือภาพวาดรูปหัวใจสองดวงเลยนะ
เป็นสิ่งที่คนร้ายครับเขาวาดทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
เพื่อแสดงความขอบคุณจ้า
หลังจากที่เมื่อคืนดึกช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ได้ไปงัดหน้าต่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ที่อบตนาซายอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
แล้วก็เข้ามาขโมยอาหารสดในตู้เย็นครับ
ขโมยมาทำอะไรนี่มาปรุงอาหารจนอิ่มท้อง
นี่เห็นไหมโอ้โห หลักฐานยังอยู่เลย
คือคาตาเลยฮะไม่ล้างด้วยนะ ด้วยล่ะ

ยังไม่ล้างให้เขาเลยอะ คุณครูศูนย์เด็กเล็กนะครับ ใช่อะสิฮะ
เขาให้ข้อมูลว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ
วันที่หนึ่งกรกฎาคมก่อนจะเลิกเรียน
เขาตรวจเช็คห้องต่างแล้วนะ

กระทั่งข้ามสัปดาห์มาเช้าวันจันทร์สี่กรกฎาคม
มาทำงานโอ้โหสภาพห้องครัวถูกงัด
กระทะมีคราบของการปรุงอาหารอย่างที่เห็น ค่ะ
เป็นเมนูอะไรเท่าที่ดู ผัดพริกแกงเป็น แน่แท้ พอจะบอกได้ไหม อา เออ

เพราะไก่แช่แข็งในตู้เย็นมันหายไป

แล้วที่สำคัญมองไปรอบ
นมโรงเรียนก็ถูกเปิดกินไปหนึ่งถึงสองกล่องนี่เห็นไหม
อยู่ในรังโอ้โหส่วนในห้องเรียนเขาบอกว่า

กระดานไว้บอร์ดที่มีรูปหัวใจเขียนเอาไว้
นี่เป็นการบอกรักสื่อเอาไว้บอกขอบคุณนะจ๊ะ

แม่มีการขอบคุณส่งท้ายด้วยนะ
ทางด้านชาวบ้านเนี่ยฮะเขาก็เชื่อว่าเอ๊ะ

เพราะว่าเมื่อวันที่สิบสามวันที่สามครับกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ก็เพิ่งไปงัดสาราประชาคมหมู่บ้านในตำบลนาซาย

แล้วก็ส่งศูนย์พักพิงคนไร้ที่พึ่งไป
นะครับคือนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประวัติว่า
คนนี้เนี่ยเขาเป็นเยาวชนชายรายนี้
เขาเพิ่งออกมาจากสถานสงเคราะห์แห่งหนึ่งมาแล้วด้วยนะ

ก็ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยเนาะ
เพราะถ้าหากว่าแอบย่องเบามาแบบนี้
แล้วต่อไปเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าที่นี่จะไม่มีใครเข้ามาอีก

ใช่ค่ะเอามาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นความเดือดร้อน
เมื่อวานเราเล่าคนอุ้มแมวขึ้นโรงพักแจ้งตำรวจ

ก็คือเรื่องของคนอุ้มไก่ชนมาแจ้งความ
เพราะอะไรน่องไก่เจ็บ

น่องไก่ดิฉันไม่ได้พูดผิด
น่องไก่เนี่ยเจ็บเป็นปัญหาก็เลยต้องอุ้มไก่ตัวเนี้ย

มากับคนมากับนายสุชาติสว่างศรีอายุหกสิบหกปี

เป็นเจ้าของไก่ชนเจ้าสา
เจ้าสาเป็นไก่ชนตัวเก่งนี่แหละค่ะ

พลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม
เหตุก็คือว่าเพื่อนบ้านใช้หนังสติ๊กยิงไก่ชนจนบาดเจ็บ

นายสุชาติบอกไม่ได้แบบนี้ต้องเอาเรื่อง
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา

ปรากฏว่าในเดี่ยวเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะใช้หนังสติ๊กกระสุนเนี่ยเป็นลูกเหล็กนะคะ ครับ

แล้วมันก็ไปโดนที่น่องซ้ายของเจ้าสาไก่พันพม่าน้ำหนักสามกิโลกรัม
อายุเกือบสองปีของคุณลุงเขาเนี่ย
ชี้ให้ดูเลยร่องรอยโดนตรงเนี้ย

แล้วต่อไปนี้จะไปขึ้นสังเวียนได้ยังไงในเมื่อมีอาการบาดเจ็บ

โอ้โหต้องไป กล้ามเนื้อมันฉีกขาด

ไขว้หน้าตรงบริเวณน่องไก่ฉีก

ต้องพึ่งศัลยแพทย์ในการผ่าตัด

ใช้เวลาในการทำกายภาพบำบัดอีกนาน

เขาบอกว่ามันฝีมือดีเคยตีชนะมาหลายครั้งแล้วไง
นี่แหละคือทำให้เจ้าของไก่เขาเจ็บปวดเป็นอย่างมาก
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ทางตำรวจก็เรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจา

ไอ้วันนั้นน่ะยิงน่ะ

เออ จะยิงกระรอก
แต่กระสุนมันโค้งไง
กระสุนมันโค้งพาดเป้าไม่โดนไก่ชนยังไงก็ไม่รู้

ไม่รู้เหมือนกันยิงแล้วมันไม่โดน
ไปโดนไก่เพราะไก่มันอยู่ในป่าละเมาะตรงนั้น
สุนมันไม่มีลูกกระตาก็ไปโดนน่องไก่เขาอะดิ
โอ้ยไก่เลยได้โดนลูกหลงไปซะ
ถึงแม้จะไม่ตั้งใจแต่ตัวคนยิงเขาก็บอกว่า
ยินดีจะชดใช้ก็เลยชดใช้ค่าเสียหายไป

บาทครับ เดี๋ยวจะมีภาพให้ได้ดูนะตอนที่ยื่นเงินให้กับทางเจ้าของไก่ เป็นค่ารักษา
แล้วก็บอกกันว่าต่อไปนี้
จะไม่ติดใจเอาความกันนี่ถ่ายรูปให้กับสื่อมวลชน
ได้ทำการชักภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โอ้โหสื่อมวลชนหลายสำนักมาเลย
อะเป็นว่าจบลงด้วยดีนะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเจ้าของไก่เขาก็ไม่ยอม
ก็เลยจะต้องชดใช้ไปถือว่าเป็นการทำบุญแล้วกัน
ครับอืมอะผ่านไปอีกหนึ่งเรื่องครับ
มาถึงเรื่องในกระแสกันบ้างนะคุณชนะนะ
ค่ะเป็นเรื่องราวที่ผู้สาวผู้สาวคนหนึ่ง
เออเขาเป็นอะไรคะโวยวายใช่ไหม
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่คุณผู้ชายอย่างเราอ่านข่าวนี้

เพราะคุณแม่บ้านเขาไปเจอกับเศษถุงบางสิ่งบางอย่าง
ที่เห็นแล้วเนี่ยมันชวนคิดชวนคิดว่า
ผัวเราสามีเรานอกใจหรือเปล่า
เพราะมันคล้ายกับซองถุงยางอนามัย

ใช่หรือไม่ใช่มาว่ากันครับ
ที่ออกมาแชร์ถึงเรื่องราวที่หญิงสาวคนหนึ่งขอคำตอบ
เพราะเธอโพสต์ลงไปบอกชาวเน็ตช่วยที
เรื่องมันมีอยู่ว่าตัวเธอไม่อยู่ห้องหนึ่งอาทิตย์
อืม แล้วกลับมาเนี่ยนะ

มันเปรียบเสมือนเสี้ยวส่วนหนึ่งของซองถุงยางอนามัย

ด้วยความที่เธอไม่แน่ใจว่าคุณเห็นมีคำว่าอะไร อะไรกว่าเดิมอะไร
เดิม อะไรเท่าคะ มีความสุขหลายเท่า
เทียบมาแล้วตกลงมันเป็นถุงยางอนามัยไหม คือ สรุป มันคือ น้ำยา น้ำยาปรับผ้านุ่มที่มี

คุณแฟนคุณสามีคุณเอาไปเปรียบเทียบไปบอกเขาได้เลยว่า
นี่จากที่รักฉันเนี่ยนะอุตส่าห์ซักผ้า
ฉีกซองน้ำยาปรับผ้านุ่มมาเมื่อซักผ้าให้เธอจะได้หอม
หอมหาได้เป็นการนอกใจไหม เออนะ
เรื่องนี้ก็เรียกว่าทำเอาเหนื่อยกันเลยเหนื่อยนะ

แต่ว่าก็ยังมีการมาเปรียบเทียบอะไรกับ
อันนี้เป็นพวกซองถุงมือถุงมืออนามัย
เดี๋ยวนี้ไอ้พวกถุงมือที่เขาเอาไว้ใช้อะ
เขาใส่ซองแบบนี้นะ เป็นคล้ายกับถุงยางแต่ใส่มือใส่นิ้ว
มันมันคล้ายถุงยางอนามัยจริงสำหรับตัวซองอะ
อย่าเพิ่งไปคิดว่าเออไอ้ซองแบบนี้มันใช่หรือเปล่า

พอแล้วเขาเฉลยแล้วเรื่องนี้จะได้เคลียร์กันไป
คุณผู้ชมที่อาจจะเพิ่งมาดูจะได้ไม่ต้องตกใจไปด้วย
สรุปว่าเป็นพ่อบ้านเขาซักผ้า

จริงนะต่อให้ไม่ทำนะเวลาคุณแม่บ้านถืออย่างนี้มา
นี่มันคืออะไรปากปากสั่นหรือเออ

ต่อให้ไม่ได้ทำอะไรก็คือกลัวไปแล้ว
ระบบอัตโนมัติ มันเหมือนกับเราขับรถไปเราไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่เราเจอตำรวจ เป็นอย่างนั้นเลย อาการเดียวกัน ไปต่อกันเรื่องนี้ค่ะ

ก่อนที่จะขับรถข้ามเลนต้องระวังให้ดี

โอ้โหนี่แหละฮะต้องดูให้ดีนะครับ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุครับ
ที่เกิดขึ้นที่อำเภอท่ามกา

คือรถเก๋งเนี่ยจะวิ่งออกมาจากซอย

เลยโดนรถพ่วงคันใหญ่
โอ้โหสวนเข้าไปแบบเต็มเลย

แบบนี้ก็เอามาเป็นอุทาหรณ์นะครับ

งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับคลิปจาก เฟซบุ๊ก
ที่ใช้ชื่อว่าข่าวด่วนคลิปเด็ด เฟซบุ๊ก สอง ด้วยนะครับ
เตือนกันนะเรื่องของอุบัติเหตุ

ไม่ว่าจะขับรถสัญจรไปทางไหน
ถนนซอยเล็กถนนทางใหญ่ถนนหลายเลน
แล้วแต่เลยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกวี่
ก็เป็นไปได้เอาเป็นไปได้นะเธอจะออกจากซอยเนี่ย
เบรกก่อนเลยจริงหยุดให้สนิทก่อนเลยก็ได้เนอะ
ได้ดูให้มั่นใจก่อนว่าออกไปแล้วเนี่ยจะปลอดภัยจริง

คือชะลอบางทีอาจจะยังไม่พอนะผมว่า
ต้องเบรกเลยอะนะไม่ว่าจะเป็นทางแยกด้วยก็ตามนะ
ครับ เราลากันไปด้วยคลิปน้องหมากระโดดปลดล็อกประตูครับ

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ